สำหรับผู้ที่ต้องการไปกราบสักการะรูปเหมือนและหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ตอนนี้เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมา
ได้มีการโชว์หุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณที่เหมือนจริงมากที่สุดนะครับ
เพราะว่าใช้เส้นเกษาของจริงใช้ จีวรแล้วก็รถเข็นของจริงทั้งหมด

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นหุ่นขี้พึ่งจำลองของพระเทพวิทยาคม
หรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่
และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชสีมา
ได้ถูกอันเชิญไปประดิษฐานไว้ภายในสาราการประเรียนของวัดนะครับ
โดยหุ่นขี้พึ่งจำลองหลวงพ่อคูณนี้มีขนาดเท่าองค์จริง
นั่งอยู่บนรถเข็นใช้ช่างฝีมือดีจากจังหวัดราชบุรีปั้นขึ้นมานะครับ
ซึ่งมีการเก็บรายละเอียดต่างเหมือนหลวงพ่อคูณองค์จริงมากที่สุด

หลังจากนี้ก็เตรียมนำไปประดิษฐานไว้ภายในห้องกระจก
หุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณองค์เดิมนะครับ
เพื่อให้ศิษยานุสิตและก็พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้

โดยพระภาวนาประชานาถเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เปิดเผยนะครับว่า
หุ่นขี้พึ่งจำลองของหลวงพ่อคูณองค์นี้คุณดูสิ

มีรอยตามตัวรอยลักษณะเปลี่ยนของสีผิวด้วยนะ
ศิษยานุสิตได้ร่วมการบริจาคเงินสร้างขึ้นมา
ด้วยงบประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท

ซึ่งช่างก็ได้ปั้นจนแล้วเสร็จนะครับ
เชิญมาที่วัดบ้านไร่เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ

สำหรับหุ่นขี้พึ่งหลวงพ่อคูณองค์นี้
ถือว่ามีความเหมือนองค์จริงมากที่สุดนะ

ซึ่งช่างได้เก็บรายละเอียดครบทุกส่วน
โดยเฉพาะใบหน้าแววตากระไฝ

และที่สำคัญคือได้นำเกษาของหลวงพ่อคูณ
แซมกับผมเทียมด้วยนะครับ
ส่วนข้าวของเครื่องใช้ก็เป็นของหลวงพ่อคูณ
ที่เคยใช้จริงในช่วงที่ท่านพักรักษาอาการอาภาษณ์
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
ขณะที่ปั้นหลวงพ่อคูณนั่งรถเข็นนั้น

ให้รู้ว่าคนเรานั้นสังขารไม่เที่ยง
มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นของธรรมดา

จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้หุ่นขี้พึ่ง
ของหลวงพ่อคูณอย่างใกล้ชิดแล้วครับ